มีเด็กๆเขาไปที่บริเวณอ่างเก็บน้ำ
แล้วก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งกำลังเล่นน้ำสนุกเลย
ผู้ชายคนนั้นเหมือนคนสติไม่ค่อยดี

เดินขึ้นมาแล้วอุ้มเด็กคนหนึ่ง

พ่อของน้องญาติของน้องทันทีที่รู้ข่าว
ร้องไห้ใจแทบแตกสลายครับ

บอกเลยมา ปวดที่มันสำลักน้ำแรงไหม เออ

คุณพ่อและครอบครัวร้องไห้
แล้วเมื่อกี้เสียงคุณพ่อที่ร้องไห้เนี่ยมีคุณลุงคนหนึ่งเขาถามเจ้าหน้าที่
ประโยคเมื่อกี้นี้คือโอ้โหมันเจ็บปวดมากนะฮะ ค่ะ
คือครอบครัวก็ยังมีหวัง เมื่อกี้มีคุณลุงคนหนึ่งเขาถามว่า
มีสิทธิ์ฟื้นไหม เพราะพยายามเขย่าพยายามเรียก อืม
หวังว่าจะมีปฏิหารแต่เจ้าหน้าที่บอกเลยว่า
เกินสามสิบนาทีแล้วครับน้องเข้าไปแล้วครับ
พ่อและญาติครับเข้าไปโอบกอดร่างของน้องผู้ชาย
อายุสิบขวบจับมือแน่นเลยครับร้องไห้เสียใจมาก
เพราะว่าลูกเนี่ยเพิ่งขึ้นมาพ้นน้ำจมน้ำอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะเจอครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณอ่างเก็บน้ำชากนอก
ในพื้นที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
บ่ายสามที่ผ่านมานี้เองครับคุณผู้ชมคุณมิ้นฮะ ค่ะ

ทีมนักดำน้ำของหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์
ในพื้นที่เมืองพัทยาจัดชุดประดาน้ำลงไปค้นหาครับ
ห่างจากขอบอ่างไปประมาณสักยี่สิบเมตร ไกล ยี่สิบ เมตร แล้วลึก ห้า เมตร ประมาณ สิบ นาทีครับ เจอร่างของเด็กแล้วก็นำขึ้นมาได้ น้องอายุ สิบ ขวบเป็นเด็กผู้ชาย เรียนอยู่ป ห้า โรงเรียนแห่งหนึ่ง ในพื้นที่อำเภอบางละมุงครับ
ก็คาดว่าน่าจะจมน้ำนานประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ
เป็นเด็กผู้ชายอีกสองคนอายุสิบเอ็ดขวบครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าคือก่อนหน้านั้นเนี่ยสามคน

ปั่นมาไกลประมาณ สาม กิโลเมตรครับ
มาที่อ่างเก็บน้ำเพื่อจะมาช้อนประกัด

วัยรุ่นผู้ชายเด็กๆเขาก็จะไปทำกิจกรรมอะไรแบบนี้แหละ
ระหว่างกำลังช้อนตักประกัดอยู่เนี่ย
ตาเหลือบไปเห็นมีผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีเขียวกางเกงขาสั้นสีเหลือง
ลักษณะเหมือนคนสติไม่ค่อยดีแล้วพูดไม่ค่อยชัดฟังไม่รู้เรื่อง
กำลังเล่นน้ำอยู่ในอ่างเก็บน้ำครับ ผู้ตายก็เลยเดินไปถาม ค่ะ
พี่น้ำลึกไหม ผู้ชายคนนั้นไม่ตอบฮะไม่พูด
แต่เดินขึ้นฝั่งมาแล้วมาอุ้มน้องคนนั้นเนี่ย
ลักษณะเหมือนแบกขึ้นบ่าแล้วก็พาลงไปในน้ำ
ห่างจากขอบสระเนี่ยไกลออกไปประมาณสักสิบเมตรนะฮะ
แล้วก็ปล่อยเด็ก อ้าวยืนให้เด็กยืนอยู่ในน้ำครับ
ตอนนั้นเพื่อนๆเห็นโอ้โหน้ำสูงประมาณหน้าอกอะ ก็ก็ก็ลึกอยู่นะ
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับ จมเลยจมไปต่อหน้าต่อตาของเพื่อนๆครับ
ดันน้องลากน้องไปนะน้องก็ว่ายน้ำไม่เป็นนะน้องพอว่ายได้หน่อยน้องก็ปลิวกับน้ำออกไปครับ
ยังตกใจอยู่เลยอะ น้องยังร้องไห้สะอึกสะอื้นเลยเพราะ
คือมันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเขาอะค่ะ ทั้งช็อกและกลัวครับ
กระทั่งรู้ตัวของผู้ชายคนที่ก่อเหตุนะฮะหลังจากเขาอุ้มเด็กลงไปในอ่างเก็บน้ำ
แล้วก็ปล่อยเด็กไว้ตรงนั้นเนี่ยนะฮะ ปั่นจักรยานกลับไปที่บ้านครับ
บ้านอยู่ข้างโรงโม่ปูนในซอยทุ่งกลมตาลหมันสิบสามก็เลยตามไปครับ
บ้านของเขาอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลไปคุมตัวได้
จับกลุ่มตัวนายอัธพลอายุ ยี่สิบแปด ครับ พื้นเพเป็นคนจังหวัดตราด
ลักษณะอาการเหมือนคนสติไม่ค่อยดี และคล้ายๆกับป่วยออทิสติก
และลิ้นไก่สั้นก็เลยพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ
ตอนแรกที่ไปเจอเนี่ยผู้ชายคนนี้ครับที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เขาปฏิเสธเลยยืนยันว่าผมไม่ได้ทำไม่ได้จับเด็กโยนลงน้ำ
แต่เพื่อนของเด็กเนี่ยเขายืนยันแล้วก็ไปชี้ตัวไม่ไม่ผิดเลยฮะ
ทุกคนชี้ตรงกันว่าคนนี้แหละและยืนยันว่าเนี่ยคนนี้แหละเป็นคนทำค่ะ
ญาติที่ไปดูเหตุการณ์จังหวะนั้นก็เลยจะเข้ามารุมประชาทัณฑ์
เพราะว่าทั้งโกรธและแค้นเด็กอายุสิบขวบคุณทำแบบนั้นได้ยังไง

แล้วก็รีบพาตัวคนก่อเหตุผู้ชายเสื้อสีเขียวคนนี้ไปโรงพักทันทีครับ

แล้วแล้วเขามาอยู่กับฉันมาอยู่ที่นี่จังหวะหนึ่ง
โอ้โหเท้าใครไม่รู้ฮะถีบเข้าไปเข้าที่อกเต็มเลยอะ
ทุกคนก็ตกใจแล้วก็ต้องช่วยกันห้ามนะฮะ

ก็ความโกรธแค้นที่เกิดขึ้นกับเด็กสิบขวบ
ทำไมทำแบบนั้นยังคงสงสัยและคาใจกันอยู่นะฮะ
ยายของคนที่ก่อเหตุเล่าให้ฟังว่าหลานชายป่วยเป็นคนสติไม่ค่อยดี
ตั้งแต่เกิดแล้วคล้ายกับพวกสมาธิสั้น
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าลิ้นไก่สั้น
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ยายบอกว่าไม่ได้ตกใจนะ
เพราะยายมีเหตุผลครับ ยายคิดว่าหลานไม่ได้ทำ ค่ะ อ้อ
แล้วที่ผ่านมาหลานไม่เคยทำร้ายใคร
หลานชอบไปเก็บขวดเก็บของเก่าเอาไปขาย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ยายคิดว่าหลานน่าจะไปเล่นกับเด็ก
แต่คงจะพลาดแล้วก็เกิดกลายเป็นเรื่องเศร้าขึ้นครับ
ฉันถามว่าอย่าไปไหนนะรถเดี๋ยวตำรวจมาหาเองนะ
เขาว่าเองอะผลักเด็กลงน้ำใช่ไหมไม่ไม่ไม่มันว่าไม่ได้ทำ
ฉันก็พูดเหมือนมันไม่เป็นเนอะบอกว่าไม่ได้ทำ
แล้วมึงยืนอยู่ตรงไหน ฉันถามมันเนาะ
ยืนอยู่ที่ข้างบนยืนเขาเล่นน้ำ
แล้วมึงลงได้ไปผลักเขาไหมไม่ได้ลงน้ำ
อย่าโกหกนะตำรวจจับนะฉันว่าอย่างนี้ฉันก็ขู่มันก่อนนะ
ถ้าพูดตำรวจพูดอะไรถามบอกไปเลยนะ
มันบอกไม่ได้ทำ มอสเห็นเขาเล่นน้ำมอสเลยกลับมา
มันว่าอย่างนี้ฉันก็ฉันไม่ตกใจฉันฟังแล้ว
ก็ไม่ตกใจเพราะฉันไม่เคยเขาเห็นเขามีเรื่องอะไร

แต่เขาไม่ใช่เป็นบ้าฆ่าคนเขาเป็นคนอยากได้บ้าอยากได้
เห็นไหมไปเก็บขวดอะไรนี่นี่เขาก็เก็บมา

นี่ก็เป็นในมุมของคุณยายผู้ก่อเหตุนะครับ
ตำรวจตั้งข้อหาคนที่ก่อเหตุนายอัตภพลอายุ ยี่สิบแปด ปี
กระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็จะส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนพยานก็คือน้องผู้ชายสองคนอายุสิบเอ็ดขวบเพื่อนผู้ตายเนี่ยนะฮะ
ประสานกลุ่มสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำ

ก็จะรวบรวมหลักฐานให้รัดกลุ่มชัดเจนมากที่สุด

ไปที่บ้านของ คุณพ่อ
คุณพ่อยังทำใจไม่ได้นะครับสูญเสียลูกชายไปแบบนี้

วันนี้คุณพ่อยังร้องไห้ไม่หยุดคือตาบวมเห็นได้ชัดเลย
นี่คุณพ่อของผู้ตายครับเล่าให้ฟัง
คุณพ่อชนะบอกว่าคุณพ่อเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว

ผมใช้คำว่าเด็กเพราะคุณพ่อมีลูกสี่คนครับ

คนที่สองและคนที่สามอายุเท่ากันสิบขวบแล้วเป็นฝาแฝดกันด้วยครับ

คนที่ตายเป็นแฝดน้องครับ
แล้วคุณคิดดูสิแล้วแฝดพี่เขาจะเป็นยังไงตอนนี้
คนที่ร้องไห้หัวใจแทบสลายน่ะ
ที่สะอึกสะอื้นตอนให้สัมภาษณ์
ร้องห่มร้องไห้คือเสียใจมาก

คนกลางก็คือลูกคนที่สองและสามเป็นฝาแฝดกัน

แฝดน้องคือคนที่ ตายในน้ำครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนเป็นลูกบุญธรรมครับอายุสิบเอ็ดขวบ
พ่อเป็นห่วงมากจิตใจของแฝดพี่ตอนนี้

แล้วปกติแฝดเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของความเชื่ออะไรต่างๆด้วยใช่ไหมฮะ

ถามว่ามีรางบอกเหตุอะไรก่อนหน้านั้นไหมพ่อบอกว่าไม่มี
เมื่อวานก็พูดกันว่าเดี๋ยวจะไปทำบุญบ้านกับแม่เดือนหน้านะ
ก็ไม่น่าจะเป็นลางบอกเหตุร้ายอะไร
หลังเกิดเรื่องครับทุกครั้งที่เห็นหน้า
คนสติไม่ดีคนนั้นเนี่ยคนที่ถูกจับตัวไปดำเนินคดี
พ่อบอกโกรธมากแค้นมากแม้ว่าเขาจะปฏิเสธ

พ่อเชื่อว่าคำให้การของเด็กที่ไปด้วยกับลูกของพ่อเนี่ย
เด็กเขาเล่าเรื่องจริงเล่าความจริง
และญาติคนก่อเหตุก็ยังไม่แสดงความรับผิดชอบใดๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลยครับ
คนดีๆเขาไม่ทำกันใช่ไหม อืม

ลงมาดูน้ำลึกไม่ลึก อืม

ของน้องอีกคนนึงเป็นแฝดพี่หรือแฝดน้อง เขาถามหาหรือเขาเขาเขาเข้าใจหรือเขาแบบพูด เป็นแฝดพี่
เลยกับพ่อ ก็เสียใจ เขารู้ว่าเสียน้อง อืม ค่ะ พ่อแต่พ่อก็ไม่ติดใจแล้วเนาะเพราะว่าเห็นว่าเขาเสียสติ แต่เราก็แค่รู้สึกว่าเราก็อยาก อืม ค่ะ มันเร็วเกินไป ผมต้องตายก่อนใช่ไหมผมอายุมากกว่า
ต้องตายก่อนไม่ใช่มาเด็กๆมาตายก่อนใช่ไหมเราต้องเติบโตอีกเยอะ
มันเร็วเกินไปกับสิ่งที่เกิดขึ้น จริงๆพ่อบอกว่าพ่ออายุมากกว่า
ถ้าจะไปเนี่ยพ่อควรจะต้องไปก่อนแล้วลูกค่อยดูแลแต่นี่คือลูกมาด่วนจากไป
ในขณะที่แฝดพี่ครับ ยังเสียใจและยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับและขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณพ่อด้วยนะฮะ